เป็นข่าวดีสำหรับคอบอลแต่แม้จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนืองก็ตาม
อยากใส่เสื้อบอลมาอ่านข่าวอะ คึกคักขึ้นมาเลย เออจะได้ใส่หรือเปล่าไม่รู้
คักขึ้นมาเลยคุณผู้ชมครับในที่สุด การกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ปิดดีลแล้ว ตกลงการซื้อลิขสิทธิ์ การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกครับ
ในราคา สามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผมขออนุญาตพูดเป็น
สกุลเงินนี้ก็แล้วกัน เพราะว่า ถ้าคิดเป็นเงินไทยน่ะ อืม
มันดิ้นทุกวัน อัตรา แลกเปลี่ยนมันดิ้นทุกวัน อัตราแลก เปลี่ยน อืม
ไม่รู้พันสองหรือมากกว่าพันสองหรืออะไรอันนั้นไม่เป็นไรล่ะ
เอาเป็นว่า สามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐละกัน
แต่ว่าเวลาวันที่ทำสัญญาก็ต้องดูอัตราแลกเปลี่ยนณวันนั้น
ใช่ใช่ไงเอาล่ะนี่ครับคุณก้องศักดิยอดมณีครับ
ว่าการแห่งประเทศไทยผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าไทยบรรลุข้อตกลงการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
กับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติจำนวน หกสิบสี่ นัด หกสิบสี่ แมตช์
เป็นเงินสามสิบสามล้านดอลลาร์สหรัฐครับนะฮะโดยค่าลิขสิทธิ์นะครับ
ได้ความร่วมมือและสนับสนุนจากกศธชและภาคเอกชนยักษ์ใหญ่
สำหรับค่าเงินลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
เมื่อคิดตามอัตราแรกเปลี่ยนเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนะฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับแต่ ยังไม่รวมภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
นะครับรวมทั้งต้องคิดตามอัตราแลกเปลี่ยนในวันที่มีการทำสัญญา
และค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งโอกาสตัวเลขจะไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
ก็เป็นไปได้ โดยขั้นตอนทุกอย่างต้องเรียบร้อยก่อน
เกมนัดแรกจะเริ่มขึ้นเท่าไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ยี่สิบ
พฤศจิกายนนี้แล้วครับนะฮะ
แล้วก็สื่อช่องไหนจะได้ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก
ขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะแถลงให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
แต่เมื่อกี้นะมีคุณผู้ชมส่งข้อความมา

อยากให้ไทยรัฐได้ถ่ายทอดและได้พากย์ฟุตบอลโลกหน่อย
นะครับรอดูรอดู ค่ะ